นะคะ คุณผู้ชมสูงสุดคืนสู่สามัญ ชาวนาบอกว่าหลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้วก็ จะมีฟางข้าวใช่ไหมคะ ทำไงดีอะ ทำไก่อบฟางทานกัน ค่ะแล้วเนี่ยคุณดูนะ สามัคคีคือพลังหลังจาก ที่ ลงแขกเกี่ยวข้าวแล้วนะคะนี่คือมาทำต่อค่ะสามัคคีคือ พลัง อะไรล่ะครับ อะฮะใช่ครับ เออเอามาทำอะไรดี ครับ โอ้โ ฮ โอ้โฮดูสิ
ไก่ ย่างหนัง เกรียมๆแล้วก็เนื้อแน่นๆไก่ ก็ได้เลี้ยง ไว้เหรอ อ๋อไปซื้อ มา เอา ไก่ ไก่เนี่ยเอาจากไหนอะ ไก่ ไปซื้อ มาจากตลาดบ้างก็ เลี้ยงไว้นะคะแล้วฟางก็ฟรีคุณลงทุนอย่างเดียวคือไก่ โอ้พี่ทำไมไก่พี่เนื้อเยอะขนาดนั้นอะ เนื้อเยอะเนื้อนุ่มมากแล้วคุณดูสิอุ้ยตายแล้วคุณพี่ขามาทำร้ายกันทำไมเที่ยง ครับ
ครัวนะ ใช่ค่ะ สมุนไพรต่างนะ เอามาหมักซะเลย
วิธีการทำชาวนาบอกว่าก็จะไปซื้อไก่สดมาจากตลาด
หรือบางคนก็มีไก่ที่เลี้ยงไว้เองเนี่ย
เอามาจากบ้านนำมาปรุงนะคะถอนขนทำความสะอาด
หมักกับกระเทียมพริกไทยแล้วก็ปรุงรส
น้ำมันหอยซีอิ๊วเกลือน้ำตาล
หมักทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ
ทีนี้ระหว่างรอทำอะไรล่ะนี่หมักแล้วหมักแล้ว
ระหว่างรอก็จัดเตรียมสถานที่อบ
เคลียร์พื้นที่ก่อน เคลียร์ก่อนเลยนะคะ
โดยจะเลือกสถานที่โล่งกลางทุ่งนา
แล้วทำแนวกันไฟอย่างดีเยี่ยมค่ะ
คิดเผื่อไว้ด้วยนะคะ กลัวว่าไฟจะลามทุ่งต้องมีการทำแนวกันไฟด้วยนะคะเพื่อไม่ให้เกิดอันตราย จากนั้นก็เตรียมอุปกรณ์จานรองอ่าฮะ
วดแก้วใส่น้ำแล้วก็ปี๊บมารอไว้เลยนะคะ นี่อ่าใช้ปี๊บนี่แหละค่ะ ครอบปิดปากปี๊บด้วยดินทั้งสี่ด้าน ปี๊บฮะ
เพื่อกันไม่ให้ควันเข้าไปภายในนะคะนี่แบบนี้นะ
อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะ

ถ้าเป็นเราไปทำก็คงเงินเงินทำไม่เป็นหรอกนะคะ

ฟางมาแล้วค่ะต่อมาก็นำฟางนะคะมาสุมให้ทั่วปี๊บจุดไฟ
แล้วคอยนำฟางใส่เติมเข้ากองไฟเป็นระยะระยะและระยะค่ะ
ใช้เวลาอย่างนี้สักประมาณยี่สิบนาทีนะคะ
ก็จะได้เมนูคุณดูนะ
ไก่อบฟางตามสูตรที่ชาวบ้านเขาทำกันนะคะ
เมื่อไก่ทำเสร็จแล้วทำไงต่อล่ะ
ชาวบ้านอุ้ยนี่ไง

เออเปิดปี๊บมาแล้วก็หนังเกรียมข้างในคือกรอบนอกนุ่มในอะค่ะ
หลังจากได้แบบนี้แล้วคุณดูน้ำมันในตัวไก่หยดติ๋งแบบนั้นนะคะ
หลังจากนั้นชาวบ้านก็จะมานั่งล้อมวงกันรับประทาน
นอกจากจะได้ไก่อบฟางแสนอร่อยอร่อยแล้วนะคะ
ก็ยังถือว่าเป็นการใช้เวลาร่วมกันของชาวบ้าน
ทำให้เกิดความรักความสามัคคีความผูกพัน
และที่สำคัญคือวิถีชีวิตแบบชุมชนนี่แหละค่ะ
เออนะคือสมัยก่อนเขาลงแขกเกี่ยวข้าวกันมา
ร่วมแรงร่วมใจกันมาแล้วมานั่งกินล้อมวงกันแบบนี้

แล้วก็คุณผู้ชมบางท่านก็ชื่นชมคุณป้าเก้าบาทมานะครับ
ที่พรุ่งนี้ได้มีการจัดให้ทานฟรีนะฮะ